คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องของขโมยขโจรกันหน่อยนะคะ
ก็ยังมีมาให้เห็นต่อเนื่องจุดแรกจะพาไปที่สมุทรปราการก่อนเลย
โจรรายนี้โอ้โหคุณคะเดินไปเช็คของก่อนเลยนี่เข้ามาแล้ว
อยู่แถวนั้นท่านระวังด้วยนะคะ ปักหมุดนิดนึง
คือหมู่สิบแปดตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพพฤติกรรมคนร้ายได้อย่างชัดเจน
เดินเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นชิวค่ะสักพักหนึ่งเช็คของ
บิดลูกบิดของประตูห้องเนี่ยทุกบานเลยนะเพื่อจะเช็คว่า
ห้องไหนบ้างไม่ได้ล็อกเนี่ยเดินเข้าไปเดินไปเดินมา
สักพักหนึ่งคุณผู้ชมดูภาพไปเลยนะคะเขาขึ้นไปชั้นที่สอง
เจ้าของคือคุณเลอศักดิ์สุขสูงเนินนะคะ
สิ่งที่ไอ้เจ้าหัวขโมยรายนี้ขโมยไปมีอะไรบ้าง

เงินยี่สิบบาทแต่หนักกว่านั้นคือ
ขโมยเนื้อหมูไปสองกิโลที่อยู่ในตู้เย็น
ปลาเค็มสามตัวพร้อมกับผลส้ม
คุณโลศักดิ์บอกว่ามันเจ็บใจเหลือเกิน
เงินยี่สิบบาทเนี่ยไม่ว่าหรอกนะแต่ของกินเนี่ย
ผมซื้อมากะว่าสัปดาห์นี้นะจะได้ประหยัดทำกินเอง
ที่ไหนได้มันเอาไปหมดเลยค่ะ
ผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจนำกล้องวงจรปิด
ไปแจ้งความกับตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุ

คนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภัยสังคม

เจ้าของบ้านบอกว่าชีช้ำกะหล่ำปลีดองมากเลย

คุณค่ะเจ้าของบ้านเนี่ยเขากะว่าเดี๋ยวเนี่ยบ้านปลายชีวิตสร้างไว้

สุดท้ายค่ะเจ้าหัวขโมยมันเข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วทำบ้านเละเทะมากเลยคุณ
เจ้าของบ้านพาผู้สื่อข่าวไปสำรวจตรวจสอบภายในตัวบ้านนะคะ
ซึ่งถูกคนร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินทั้งเงิน
ของเก่าหายากเงินสะสมมูลค่านับแสนบาท

รวมทั้งตู้เย็นขนาดแปดคิวข้าวเปลือกห้ากระสอบ
อุปกรณ์ทำครัวหายเกลี้ยงหายวับไปกับตาเลยค่ะ

คนร้ายเนี่ยไปพักเอนกายอยู่ในบ้านหลังนี้
อย่างสบายใจเฉิบชิวไปเลยนะ
เหมือนบ้านตัวเองเลย เหมือนบ้านตัวเองเลย
เพราะว่ามีร่องรอยการทำกับข้าว
นอนในห้องนอนมีถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว

อุปกรณ์เสพยาเสพติดเข็มฉีดปัสสาวะ
เข็มฉีดยาปัสสาวะในขวด
เข็มฉีดยานะคะไม่ใช่เข็มฉีดปัสสาวะ

ทิ้งเกลื่อนภายในบ้านนะคุณ

โอ้โหเราเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเครียดเลยนะ
เราไปถามคุณชิดชนกบุญเกิดกับสามีนะคะ

บอกว่าบ้านหลังนี้ถูกคนร้ายขึ้นมาแล้วสองครั้ง
แต่ตำรวจยังไม่สามารถจับคนร้ายได้
คนร้ายมีพฤติกรรมย่ามใจมาก
เพราะเข้าไปพักอาศัยประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของบ้าน
ที่เจ้าของบ้านเขายังไม่เคยอยู่บ้านหลังนี้เลย

กะว่าเดี๋ยวบั้นปลายชีวิตเนี่ยตอนเกษียณแล้วเนี่ยจะมาอยู่บ้านหลังนี้
คือปกติเขาก็จ่ายค่าไฟนะ

แต่จู่ค่าไฟมันเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่มีใครไปอยู่

เอ้ามีคนเข้าไปอยู่แทนดิฉันแล้วค่ะ

คือจริงแล้วทั้งคู่อยู่ที่สมุทรสาคร
อย่างที่บอกไปค่ะเก็บเงินมาสร้างบ้าน
เดี๋ยวจะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่เมษายนนี้
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกัน
แต่ต้องช้ำใจเพราะไอ้โจรรายนี้

สองครั้งแล้วอะ ลักษณะคนที่ไปทำงานต่างพื้นที่
แล้วก็เก็บเงินสร้างบ้านและเตรียมจะมาอยู่นี่มีเยอะนะ
และอันนี้เป็นอุทาหรณ์ได้ติดกล้องวงจรปิดก็ได้นะ

แล้วก็จะได้เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปให้ตำรวจ
เพื่อตำรวจได้ทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ
แต่ว่าฝากตำรวจในพื้นที่อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี